ชมฟุตบอลโลกที่กาต้าในฐานะแขกของฟีฟ่าก็บอกนะครับว่า

ในเรื่องของสนามการคมนาคม
ซึ่งมีรถไฟฟ้าที่ให้บริการฟรี
แล้วก็ยังฟันทงได้ว่า
โดยที่ทัพตราไก่จะป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับ
บอลโลกในครั้งนี้ของกาตาร์เนี่ย ต้องต้องยกย่องชมเชยเขาว่าเขาจัดได้ดีมากนะครับ
แล้วก็ฝรั่งเศสน่าจะได้แชมป์อีกสมัยหนึ่ง
อันนี้ก็ก็ตามที่พี่คาดการณ์แต่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็คงต้องเฝ้าดูกันนะครับ
มาโนโพลกิ้งก็โอ้โหจัดเต็มเลยครับชุดที่ดีสุดลงสนามสิบคนแรกก่อน
จากธีรสินแดงดา นาทีสิบสองนะครับยิงเข้าไป
แล้วก็เอกฤทธิ์นะครับยิงติดเซฟตามซ้ำโดยบดินทร์ผาลาครับ
นาทียี่สิบเก้า สองศูนย์ นาทีสี่สิบห้าครับ
บอลทะลุมากำลังจับแล้วจะยิงนะครับ
แต่ผู้เล่นของทางเมียนมาสกัดเข้าตัวตัวเองครับ
นันดาจอ ทดเจ็บสารัตกดลูกนี้ครับสวยมากๆครับ
นำสี่ศูนย์นะครับครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังครับ
ธีรทรวางครับนาทีเจ็ดสิบห้าผ่านเร็วเข้ามา

คราวนี้เป็นผู้เล่นของทางเมียนมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเนยินชาญนะครับ

ลูกนี้ลูกปิดท้ายนะครับเขาสกัดเข้าตัวเองสองลูกแต่เราก็เจาะเข้าไปได้ถึงสี่ประตูเหมือนกัน
ก็ชนะหกศูนย์แล้วทีมไทยนัดต่อไปครับอุ่นเครื่องอีกเกมหนึ่งกับไต้หวันนะครับ
ที่ธรรมศาสตร์สเตดียมเหมือนเดิม สิบสี่ ธันวาคมนี้ สองทุ่มครึ่ง
แล้วก็เกมกับไต้หวันเนี่ยคนที่ไม่ลงสนามจะมีโอกาสลงเล่นด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ
ก็มีการทดลองกองหน้าคู่ด้วยในเกมที่ผ่านมา
ซึ่งแน่นอนครับตำแหน่งที่ขาดหายไปคือชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ก็เลยลองใช้ศูนย์หน้าคู่ทั้งอดีศักดิ์แล้วก็ธีรสินซึ่งผลงานก็ถือว่าดี
ฉะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกนะครับที่อาจจะมีให้เห็นในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับ
ส่วนหลังเกมที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเนี่ย
แพ้ให้กับสปลาวชุดใหญ่ก็เป็นชุดใหญ่ในนามนะครับ
แต่ถ้าเกิดใครไปดูที่สนามเนี่ยมันไม่มีการถ่ายทอดสด
ก็จะเห็นว่ามีเพียงแค่บิลลี่นะครับซึ่งเป็นนักเตะลูกครึ่งลาวที่เล่นอยู่แล้ว
อายุเกินสามสิบอยู่ในโผล่ชุดนั้นแล้วก็มีนักเตะอีก สองสาม คนนะครับ
ที่อายุเกินนอกนั้นก็ใช้เด็ก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ในชุดซีเกมเจอกับเรานะครับ
ฉะนั้นเกมนี้เราก็แพ้จริงครับจากการที่เรารวมตัวกันฝึกซ้อม
หลังเกมโค้ชก็บอกว่าได้ทดลองทีมแม้จะแพ้สปปลาว
ก็ทำให้เห็นจุดอ่อนที่ต้องไปปรับปรุงซึ่งข้อดีนะครับคือการยืนตำแหน่ง
แล้วก็เข้าใจแผนการเล่นแต่การเล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ยยังไม่ดีก็ต้องปรับกันอีก
นัดต่อไปแก้มือกับสปลาวเหมือนเดิมนี่แหละครับสิบสี่ธันวาคมนี้
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ก็ปิดท้ายกันนะครับที่การแข่งขันแบตมินตันนะครับ

บาสเดชาพลกับปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับ
มาเจอกับคู่จากจีนนะครับ
สุดท้ายเราก็สู้เต็มที่ครับ
คือกลับมาได้เกมที่สองนะครับ
สกอร์ที่เห็นเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กลับมาแพ้นะครับ
มาแพ้เกมสุดท้ายครับก็แพ้ไปหนึ่งต่อสองเกมครับ

ส่วนของเราก็ดีกรีก็เป็นมือหนึ่งต่อนะครับ
ผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมต่อเนื่องสำหรับคู่ของไทย
แต่ของเขาก็แน่นอนจริงอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการจัดการแข่งขันก็ต้องชมนะครับ
ว่าไทยเองเป็นเจ้าภาพได้อย่างยอดเยี่ยมมาก

ในเวทีระดับอนาชาติได้อีกแน่นอนนะครับ